ท่านผู้ชมครับเมื่อวานนี้รางวัลที่หนึ่งสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ออกมาเนี่ย
มีผู้ชายอยู่คนหนึ่งอยู่ที่ชายภูมิค่ะนะเขาถูกเนี่ย
แปดใบสี่สิบแปดล้าน นะฮะก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้
อะไรเอาไว้เรียบร้อยระหว่างที่กำลังไปลงบันทึกประจำวันเนี่ยนะฮะ
ทุกผู้ชมครับที่ชายภูมินะผู้โชคดีคนนี้ชื่อคุณภัยศาล
อายุเพิ่งสามสิบหกนะฮะเป็นเซลแมนนะครับ
สพเมืองชายภูมินี่ไปลงบันทึกประจำวัน
แปดใบสี่สิบแปดล้าน เสร็จอะไรเรียบร้อย ค่ะ
จังหวะนั้นนะ คุณเขมสอนนักข่าวก็ถามเออพี่
พี่ยังโสดหรือเปล่า นักข่าวถามทำไมเนี่ย
ว่าพี่ยังโสดไหมเนี่ยแค่เขาถูกรางวัลที่หนึ่งอย่างนี้เหรอ?
คงเห็นยังหนุ่มยังแน่นก็ถามไปแหละว่าเออมีลูก
มีเมียไหมก็คงอยากจะรู้อะไรอย่างเงี้ย พี่แกบอก ค่ะ

อย่าลืมบุญคุณอย่าลืมเป็นตัวของเจ้าของคือเก่าถ้าถ้าเขายิงแม่นแล้วครับ
ครับเพราะว่าคือเจ้าตัวเนี่ยบอกว่าโสดนะฮะโลกโซเชียลก็เลยแบบเขาก็แซวกันนะนะ

บางคนก็บอกโอ้โหอยากจะสมัครเป็นแฟนเหลือเกิน
นี่นะฮะรูปหล่อนะครับตอนนี้ก็เป็นเศรษฐีใหม่แล้วด้วย

วันนี้เราไปหา คุณภัยศาลที่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่อำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชายภูมินะฮะบ้านหลังนี้ครับ
ไปถึงไม่เจอใครฮะเพราะว่าคุณภัยศาลเขาไม่อยู่บ้าน
เข้ามาแต่เช้ามาที่ สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

ตอนนี้อยู่ที่นนทบุรีใช่ไหมอ่า
มาขึ้นเงินรางวัลนะครับก็เจอที่บ้านก็มีคุณพ่อคุณแม่อยู่นะฮะ
บ้านหลังเนี้ยฮะก็มีญาติญาติมานะครับคุณพ่อคุณแม่นะครับ
มีผู้คนมาแสดงความยินดีเข้าออกบ้านตลอดทั้งวันนะครับ
นี่คือพ่อกับแม่ของคุณพี่ภัยศาลเขานะครับ
เล่าให้เราฟังเนี่ยฮะลูกหลานก็มานะครับนี่ลูกชายลูกชายนะหรือว่าลูกหลานเนี่ยนะฮะ

คือพ่อกับแม่เนี่ยบอกว่าที่บ้านนี้ยากจนมากนะ ค่ะ ไม่มีที่ทำกินอะไรเลย
มีแค่บ้านหลังนี้แหละเป็นที่อยู่อาศัยทุกวันนี้ก็คือรับจ้าง
หาเงินมาจุนเจือครอบครัวกันนะครับบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาตลอด
ขอให้ที่บ้านเนี่ยโชคดี ก่อนที่สลากกินแบ่งรัฐบาลจะออกรางวัลเมื่อวานนี้นะ
พ่อกับแม่ของคุณภัยศาลเนี่ยเขาฝันว่าต้นมะม่วงหลังบ้านเนี่ยออกลูกเต็มต้นเลย
แต่ไม่ออกดอกอืมไปซื้อลอตเตอรี่มาใบหนึ่งตรวจไม่ถูกค่ะแป๊บเดียวฮะ
ภัยศาลลูกชายโทรมาหาบอกพ่อแม่ผมถูกแปดใบสี่สิบแปดล้าน
โอ้โห คิดว่าลูกชายพูดเล่น มารู้อีกทีเอ้าถูกจริงๆนี่นะนี่ฮะ
โอ้โห ไม่เจอนะฮะแต่ว่าเราถามพ่อกับแม่นะครับว่าตกลงพี่เขาโสดหรือเปล่า ค่ะ
เพราะลูกชายยังไม่ได้แต่งงานแต่ถ้าถามว่ามีแฟนไหมมีคบกันมาสองปีแล้ว

บอกว่าตอนนี้เขายังโสดอยากหาแฟนจริงไหมครับ
ไม่จริงหรอกค่ะเขาก็พูดเล่นไปงั้นแหละ แต่เขาก็มี คนดูใจกันอยู่สองปีแล้วค่ะคบกัน
เคยพามาบ้านมาให้แม่ดู อ๋อทุกวันอาทิตย์ มาบ้านทุกทุกวันอาทิตย์ค่ะ
ครับแต่จะไม่ใช่เนอะว่าเอออยากหาแฟนหาอะไรไม่ไม่จริงนะครับ
ไม่ใช่ค่ะ ครับ แม่ก็บอกว่าเอาคนนี้แหละ คนนี้เขารักเรา แม่ก็ว่าอย่างนี้เนาะ
เขาก็ตอบแบบก็แซวนักข่าวเล่นไงถามว่าโสดไหมก็เลยบอกอ้าวโสดเลย
นั่นแหละฮะวันนี้ก็ไปขึ้นเงินเรียบร้อยแล้ว นะคะ